กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เราก็จะไปเกาะติดคดีฆ่าเสือดำนะครับ
ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ปีกว่ากับอีก หนึ่ง เดือนกว่านะครับ
สำหรับคดีนี้ที่ท้ายที่สุดสารชั้นต้นก็มีการตัดสินออกมานะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ศาลจังหวัดทองผาภูมิก็อ่านคำพิพากษา
จำคุก สิบหก เดือนกับนายเปรมชัยนะคะ แล้วก็ปรับเนี่ยสองล้านบาท
และมีการยกฟ้องสองข้อหาก็คือครอบครองซากเสือดำกับเก็บของป่านั่นเองนะคะ
บรรยากาศหลังจากอ่านคำพิพากษาเป็นอย่างไร
รวมถึงความคืบหน้าเรื่องการประกันตัว
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดกันได้นะคะ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากที่ศาลที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดทองผาภูมินะคะได้พิจารณาค่ะให้ประกันตัวนายเปรมชัยกรณสูตรนะคะ
โดยใช้หลักประกันจำนวนสี่แสนบาทค่ะ
พร้อมกับให้เงื่อนไขนะคะว่าห้ามออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งภายหลังจากการได้รับการประกันตัวแล้วนะคะนายเปรมชัยค่ะ
ก็ได้เดินทางออกมาจากศาลนะคะ
พร้อมกับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพียงสั้นค่ะ
พูดคำว่าขอโทษครับนะคะก่อนที่จะขึ้นรถกลับออกไปทันทีค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณศาลจังหวัดทองผาภูมิค่ะก็ยังคงมีสื่อมวลชนนะคะ
เฝ้าก่อติดการพิจารณาการประกันตัวของนายเปรมชัยและพวกกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยล่าสุดนะคะสารจังหวัดทองผาภูมิค่ะก็ได้พิจารณานะคะ
ให้ประกันตัวจำเลยที่หนึ่งค่ะคือนายเปรมชัยนะคะ
และจำเลยที่สองค่ะคือนายยงโดดเคลือค่ะ
โดยใช้หลักประกันทั้งหมดสี่แสนบาทเนื่องจากไม่มีพฤติการการหลบหนี
ส่วนจำเลยที่สามนะคะนางนาธีค่ะให้รอลงอาญาไว้อยู่แล้ว
จำเลยที่สี่นะคะได้ใช้หลักทรัพย์เป็นจำนวนเงินสดห้าแสนบาท
เนื่องจากเป็นข้อหาที่มีอัตราโทษหนักค่ะ
โดยทั้งหมดนะคะได้วางเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักร

ซึ่งภายหลังจากการได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ
นายเปรมชัยค่ะก็ได้เดินทางออกมาจากศาลนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ตอบข้อสักถามใดต่อสื่อมวลชนค่ะ
แต่ว่าได้กล่าวเพียงสั้นนะคะว่า
ขอโทษครับก่อนขึ้นรถออกไปทันที
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนายเปรมชัยกันค่ะ
สำหรับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะในคดี
ร่วมกันเข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกนี้

ซึ่งศาลนะคะก็ได้พิจารณาค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ

นายเปรมชัยนะคะได้ถูกตัดสินค่ะ
จำคุกสิบหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ในข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นล่าสัตว์ป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าจำคุกแปดเดือน
ข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง

จำคุกสองเดือนรวมจำคุกทั้งหมดสิบหกเดือนค่ะ

ข้อหาร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และข้อหาร่วมกันมีสัตว์ป่าคุ้มครอง
หรือเสือดำไว้ในครอบครองค่ะ
ส่วนจำเลยที่สองนะคะนายยงค่ะได้ถูกลงโทษสามข้อหาด้วยกันนะคะ

โดยยกฟ้องข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
และข้อหาร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
จำเลยที่สามค่ะนางนาธีเรียมแสนนะคะซึ่งเป็นแม่บ้านค่ะ
ได้ถูกลงโทษข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
เสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำคุกสี่เดือนและปรับเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท

จำเลยที่สี่นะคะนายธานีทุมมาศค่ะซึ่งเป็นคนนำพาเข้าไปในป่านะคะ
มีโทษจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนค่ะ
ในข้อหามีซากเสือดำไว้ในครอบครองจำคุกสี่เดือน
ข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าจำคุกสี่เดือน
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสามเดือน
ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะจำคุกหกเดือน
ข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าจำคุกหนึ่งเดือน
ข้อหาเก็บของป่าจำคุกหนึ่งปีค่ะ
ส่วนค่าเสียหายทางแพ่งนะคะทางศาล
ก็ได้มีการพิจารณาให้นายเปรมชัยจำเลยที่๑

ร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวนสองล้านบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุนะคะเป็นต้นไป
ขณะที่มีรายงานนะคะว่าเหตุผลค่ะที่ศาลนั้น
ยกฟ้องนายเปรมชัยในข้อหาคดีร่วมกัน
ล่าและครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำนะคะ
เพราะว่านายเปรมชัยนั้นนะคะให้การอ้างว่า
ในวันเกิดเหตุที่มีการยิงเสือดำค่ะ
ตัวนายเปรมชัยนั้นอยู่ที่ห้วยเซตาโว่
ซึ่งห่างจากจุดยิงเสือดำไปเจ็ดร้อยเมตรค่ะ
ภายหลังการอ่านคำพิพากษาในช่วงสายที่ผ่านมา
นะคะนายวิเชียนชินวงศ์ค่ะหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
คำพิพากษาในวันนี้นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ
สำหรับเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไป
ซึ่งในวันนี้นะคะสามารถทวงความยุติธรรม

ส่วนจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อไปหรือไม่นั้น

เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนายวิเชียนกันค่ะ

แล้วก็ เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ทุ่มเทนะครับ
แล้วก็มีความยึดมั่นในจัญญบันวิชาชีพนะครับ
แล้วก็ วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับ
ให้กับเสือดำที่ตายไปนะครับ
ก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ

ที่หลายคนบอกว่ามันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่า
หรือว่ากฎหมายจะเอื้อมมือไปถึงผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหม
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับสารท่านได้ทำให้กระจ่างแล้วนะครับ
หากย้อนกลับไปนะคะสำหรับบรรยากาศที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิค่ะ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะบรรยากาศที่ศาลค่ะก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ
โดยเมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกาเก้านาทีค่ะนายเปรมชัยนะคะได้เดินทางมาถึงศาลนะคะ
พร้อมกับ พวกนะคะอีกสี่คนค่ะแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามใดต่อสื่อมวลชนค่ะ
ขณะที่เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะนายวิเชียนชินวงศ์ค่ะ
พร้อมทีมเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็ได้เดินทางมายังศาลจังหวัดทองผาภูมิและได้ขึ้นไปฟังคำตัดสินเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้นะคะบริเวณโดยรอบศาลค่ะในวันนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสืบนาคเสถียร
มาร่วมสังเกตการณ์ในการพิพากษาด้วยรวมถึงโดยรอบศาลนะคะ
ก็มีสื่อมวลชนค่ะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะเดินทางมาเฝ้ารอผลการตัดสิน
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะ
ของตำรวจภูทรทองผาภูมิด้วยค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะทีมทนายความของนายเปรมชัยค่ะก็ได้มีการปรึกษากันนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ทันทีค่ะ
เนื่องจากว่ามีความเห็นบางอย่างนะคะที่มีความเห็นแย้งกับศาลนะคะใน
ในข้อหาบางอย่างนะคะก็ได้มีการเตรียมยื่นอุทธรณ์ทันที
หลังจากนี้ค่ะซึ่งในส่วนของอีกหนึ่งคดีนะคะ
ก็คือคดีรับสินบนนะคะเจ้าพนักงานค่ะทางศาลนะคะ
ก็ได้มีการนัดมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณหน้าศาล
จังหวัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับที่เกาะติดสถานการณ์ให้เราได้ทราบกันนะครับ